คุณแม่นี่เขาเจ็บปวดทรมานไหมคะอาการนะตอนนี้
บางทีน่าสงสารมากร้องโอดกวน
สงสารแม่เองมันไปก็ให้มันไปซะเลย
ไม่ไปก็มันทรมานเหลือเกินพ่อก็เลยคุยอย่างนี้เนอะ
ยืนมองควายข้าน้ำตาไหลปรี หลายปีอยู่มา
คุณโต้ง ร้อง
ง